พูดถึงสภาพอากาศตอนนี้นะคะตอนบนของประเทศก็หนาวนะคะ

แต่ว่าทีมพยากรอากาศของไทยรัฐทีวีคาดการณ์กันนะคะว่า
นอกจากอากาศหนาวแล้วค่ะจะมีฝนตกลงมารวมทั้งมีลมแรงด้วยนะคะ
จะเป็นพื้นที่ใดบ้างแล้วจะเกิดจากอะไรนะคะ
ต้องถามคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์เลยค่ะ ครับช่วงนี้เป็นช่วงที่มีสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนนะครับวันนี้ พบหนึ่งปัจจัยที่จะเข้ามาสร้างความแปรปรวนให้กับสภาพอากาศอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะครับใน ค่ะ
ภาคเหนือหลังจากนี้เป็นต้นไปหลายพื้นที่คงจะต้องระวังเรื่องของสายฝนที่จะตกมาในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน
มีพื้นที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมกันนะครับ

คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบล่าสุดจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีตอนนี้เนี่ยนะครับ
เริ่มมีหนึ่งปัจจัยเข้ามาในเมืองของเราครับ
แน่นอนเข้ามาสร้างความปั่นป่วนให้กับสภาพอากาศนะครับ
ที่ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ปัจจัยที่ผมว่านี้ก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่านะครับ
ซึ่งเป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูงประมาณ ห้า กิโลเมตรจากพื้นดิน
เลื่อนที่อย่างรวดเร็วและรุนแรงครับ
โดยจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยนะครับ
ก็คาดการณ์ว่ากระแสลมดังกล่าวนั้นจะมีการเคลื่อนที่มาพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบน
เคลื่อนที่ในลักษณะดังกล่าวนั้นทำให้อากาศมีการเคลื่อนตัวในแนวดิ่ง
ก็คือเคลื่อนตัวจากพื้นดินขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนะครับ
ระหว่างที่เคลื่อนตัวนั้นก็สามารถที่จะเหนียวนำเอาความชื้นจากพื้นดินเนี่ยนะครับ

ระหว่างที่อยู่บนชั้นบรรยากาศนั้นจึงสามารถให้จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้นได้
ถ้าหากมีความชื้นมากเพียงพอก็จะทำให้เกิดฝนตกนะครับ
แต่ถ้าหากเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองมาพร้อมกับฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมไปถึงลมกระโชคแรง
ก็มีโอกาสที่จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นอาจมีลูกเห็บตกได้
นี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังในระยะวันสองวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูการตรวจสอบสดณขณะนี้นะครับ
เป็นภาพถ่ายดาวเทียมที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเราณขณะนี้
เพราะว่าตอนนี้เองครับมีหลายจุดเลยทีเดียวนะครับที่มีฝนเริ่มตกแล้ว
ใต้นะครับตกในแถวบริเวณจังหวัดระนองชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชตรังพัทลุงรวมไปถึงสงขลา
ต่อจากนี้ไปฝนจะตกมากน้อยแค่ไหนจุดไหนจะได้รับผลกระทบบ้างติดตามดูดีนะครับ
ตอนนี้จะสังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ช่วงเย็นครับกลุ่มฝนจะมาตกในบริเวณพื้นที่ภาคกลางโดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางตอนบนอาจจะมีประปรายบ้างนะครับในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างรวมถึงกรุงเทพมหานคร
กลุ่มฝนเคลื่อนตัวต่อไปนะครับปกกลุ่มทั้งภาคเหนือภาคกลางไปยังพื้นที่ภาคอีสานนะครับเน้นตกในช่วงกลางดึกคืนนี้
หลังจากนั้นพรุ่งนี้เช้าครับตกหนักเลยทีเดียวนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนี่คือฝนตอนบนจนถึงตอนกลางครับในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงแรงนะครับทำให้ฝนตกต่อเนื่องเน้นๆนะครับในบริเวณพื้นที่ภาค
ธิวาสสงขลาปัตตานียะลานะครับอาจจะตกหนักหน่อยในบริเวณจังหวัดยะลานะครับดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องตรวจสอบสภาพอากาศ

ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่ง
นอกจากนี้ครับอุณหภูมิครับยังถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าจับตามอง

ยังคงเหนียวนำให้บริเวณทางตอนบนทั้งภาคเหนือและภาคอีสานนั้น

สองถึงสาม วันนี้เรายังคงได้สัมผัสอากาศหนาวๆเย็นๆแบบวันนี้อย่างต่อเนื่อง
ก่อนที่วันพฤหัสบดีบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนั้น
อุณหภูมิจะค่อยอุ่นขึ้นเล็กน้อย
แน่นอนครับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแบบนี้

เตรียมความพร้อมรับมือถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว
ฟังดีนะครับว่าต้องเตรียมพร้อมอย่างไรกันบ้าง
อย่างแรกเตรียมเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องนุ่งห่มกันหนาวให้เพียงพอครับ
อย่างที่สองครับดื่มเครื่องดื่มร้อนนะครับเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย
อย่างที่สามครับรักษาความอบอุ่นโดยออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
วันละสามสิบนาทีประมาณวันละ สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ
ทำให้ร่างกายนั้นมีความแข็งแรงคงทนต่อสภาพอากาศที่หนาวเย็นมากยิ่งขึ้น

เลี่ยงการดื่มสุราเนื่องจากฤทธิ์ของแอลกอฮอล
จะทำให้เส้นเลือดฝอยเกิดการขยายตัว

ทำให้อุณหภูมิในร่างกายนั้นลดต่ำลงกว่าปกติ
เผลอหลับไปร่างกายที่สัมผัสอากาศเย็นเป็นระยะเวลา

อย่างสุดท้ายก็คือต้องเตรียมยารักษาโรค
ไม่ว่าจะเป็นยาแก้แพ้ยาแก้ปวดหัวรวมไปถึงยาลดไข้
นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่จำเป็นต่อการรักษาสุขภาพร่างกายในระยะนี้
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปสัมผัสความหนาวเย็นบริเวณทางตอนบน

เพราะว่าอุณหภูมินี้ค่อนข้างหนาวจัดทีเดียวนะครับ
หนาวไปอีก สามสี่ วันนะคะ แต่ว่าในช่วงที่หนาวก็อาจจะมีฝนตกลงมาด้วย
แถบฝั่งตะวันตกของประเทศนะคะ